วันเสาร์นี้มันเต็มร้อยไปกับ
โชเซ่ อัลโด โชว์ลีลาวัดเชิงกับเจเรมี่ สตีเฟน
พร้อมด้วยไฟระดับ ห้า ดาวของ
อิสลาม มาคาเชฟ ซัดกับแดน ฮุกเกอร์
ออกตัวสตาร์ทความมันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ สี่ทุ่มเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง